แล้วก็สัปดาห์ที่จะถึงนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของระดูการ

นัดที่ ยี่สิบห้า โค้งสุดท้ายของฤดูกาล
สเต็ปไหนจะเลิศลีลาไหนจะโดดเด่นกัน

สเต็ปแรกกับทีมตัวเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
ที่ต้องเปิดสนามเทศบาลปลายบาง
รับการมาเยือนของทีมศรีสะเกดฟุตซอลคลับ
สเต็ปนี้สุรสิทธิ์ใจออกข้างให้กวิน
กวินยกข้ามมาให้สราวุธพลาพฤกษ์เบียดแย่งกัน
สราวุธเก็บได้หมุนกลับหลัง
สเต็ปนี้ยกนิ้วให้เลย
สเต็ปที่สองกับทีมโต๊ะเล็กทหารน้ำราชนาวี
ที่ต้องยกพลบุกไปเยือนถึงถิ่นของทีมโตเล็กเด็กร่มเกล้ามเกษมบัณฑิต
จังหวะนี้สุชินพาบอลขึ้นมา
จะแทงให้เพื่อนแต่โดนวิภูสนะตัดได้
แล้วโชว์สเต็ปซีดานเทิร์นกระชากไปต่อ
สับไก่เต็มข้อจะเหลือร้ายจริงค่ะ
สเต็ปต่อมาที่สนามโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ของทีมปาตินเริงราชสมุทรสาคร
เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมซุปเปอร์แคทนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวัน
สเต็ปนี้อภิชัยใจเร็วมาให้เอกธนา
กระชากไปต่อเจอขวางเลยหมุนตัวครึ่งบอลหลบ
แต่ต่อให้เกียรติศักดิ์ยิงเข้าไปได้อย่างสวยงาม
สเต็ปสุดท้ายของแข้งเทพทีมราชันเมืองหลวงแบงคอก บี ที เอส
ที่ต้องยกพลบุกไปเยือนทีมสิงคลองเตยการท่าเรือ
จังหวะนี้ณติกรเปิดคิกอินให้กับปัญญา
ปัญญาผ่านบอลให้อธิวัฒน์อธิวัฒน์กระชากหนี
วัชระตามประกบเบียดแย่งมา อธิวัตรล่วงขึ้นมา
ได้จังหวะสับไก่ทำเอากองเชียร์ลุ้นจนนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว